ต้องบอกว่าฝนตกหนักทั่วทุกพื้นที่จริงๆนะคะ

จะมาเริ่มเอาช่วงประมาณดึกหน่อย
สักประมาณเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งตีสองเนี่ย

แล้วก็ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดจนถึงตอนนี้นะคะ

ซักได้เหมือนกันแต่ตากไม่ได้เลยจริง

ครับตอนนี้เราเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้ว

ฝนที่ตกมาในฤดูฝนเนี่ยนะครับ
เฉพาะกรุงเทพมหานครก็จะเน้นตกช่วงรัชอาว
ว่าช่วงเร่งด่วนช่วงเช้าช่วงเย็น

จากต้องวางแผนซักผ้าแล้ว

การใช้ชีวิตในระยะนี้ก็ต้องตรวจสอบเส้นทาง
บางจุดบางพื้นที่ที่น้ำท่วมขังบ่อย

หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนจะตกมากน้อยแค่ไหน
จุดไหนนอกจากกรุงเทพมหานครต้องเฝ้าระวัง

ตอนนี้เมืองไทยของเรานั้นเข้าสู่ฤดูฝน

บอกเราว่าตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝนก็คือ

พัดเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา

แล้วก็ขึ้นมาปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ

พัดปกกลุ่มแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนตุลาคมนะครับ
แน่นอนในระยะนี้ฝนในบริเวณดังกล่าว
ก็จะเพิ่มขึ้นส่วนที่เห็นตรงนี้ก็คือ
เป็นหย่อมฝนนะครับขณะนี้กำลังเคลื่อนตัว

ส่งผลสำคัญต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณ

อาจจะมีฝนเยอะส่วนที่เห็นสีฟ้าฟ้า

อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเช่นเดียวกัน

ฝั่งตะวันออกนะครับรวมไปถึงในบริเวณ

ประเทศไทยเหนือจรดใต้มีฝนชุ่มฉ่ำกัน

ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับสดตอนนี้ว่า
สถานการณ์ฝนเป็นอย่างไรนี่คือภาพถ่ายดาวเทียม

ที่จำแนกตามความเย็นของอุณหภูมิ
ยิ่งสีเป็นสีชมพูชมพูเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อย่อสูง

สังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นอยู่บริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
แล้วก็อยู่บริเวณตอนกลางแถวอ่าวไทยนะครับ
มาดูกันว่าตอนนี้เองภายในหนึ่งชั่วโมงนี้
จุดไหนจะมีฝนตกกันบ้างเดี๋ยวไปดูภาพเต็ม
เซาแล้วก็ปราจีนบุรีหลังจากนี้ครับต่อเนื่องไป
จนถึงช่วงเย็นฝนมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่องนี่คือการคาดการณ์
เยอะเลยทีเดียวใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเรียกเวลาดังกล่าว

โมงห้าโมงฝนยังตกอยู่นะครับโดยเฉพาะช่วงสี่โมงเย็นฝนอาจจะตกเยอะหน่อย
หลังจากนั้นฝนก็จะลดลงไปก่อนที่จะกลับมาตกอีกครั้งในวันพรุ่งนี้
ตั้งแต่เจ็ดโมงมีโอกาสตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็น
เมื่อทราบแบบนี้แล้วการเตรียมพร้อมรับมือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
เพื่อที่จะลดความสูญเสียแล้วก็ลดความอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้

และนี่คือพยากรณ์อากาศในวันนี้ครับ